กันหน่อยที่บ้านคุณผู้ชมเนี่ยเคยมีพวกแตนพวก

เจ้าหน้าที่มาจริงแล้วเขาก็จะมีวิธีในการ
เขาบอกจนกว่ามันจะไปเอง

เคยติดตามอ่านข่าวมา

แล้วแตนมาทำรังอยู่ห้องเขา

ใช้วิธีการจุดไฟไล่แตน

เดี๋ยว

หนีไปแต่น่ะไปแล้ว

คุณผู้ชมแล้วคอนโดห้องมันติดติดติดกันเนี่ยโอ้โห

สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะคอนโดแห่งหนึ่งที่ซอยลำลูกกาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
คูคศลำลูกกาปฐุมธานีที่เกิดเหตุนี่นะ
เป็นคอนโดสูงแปดชั้นกลุ่มควันแล้วก็เปลวไฟพวยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วจากห้องพักชั้นหก
คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลคูคศบุกเข้าไปฉีดน้ำที่ห้องต้นเพลิง
ใช้เวลาเหมือนกันนะยี่สิบนาทีควบคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จค่ะ
พบความเสียหายในห้องพักก็ห้องที่เกิดเหตุนี่แหละห้องเดียวแหม
ชบุญยังไม่ลาไปห้องอื่นไฟไหม้มาแล้วทั้งโต๊ะตู้เตียงตลอด
เครื่องซักผ้าตรงระเบียงเสียหายทั้งหมดไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บ
คุณผู้ชมดูซาก ไหนคุณพี่จุดทำอะไรเอ่ย นายวรยศชำนาญรปภคอนโด
เล่าให้ฟังบอกคอนโดที่นี่แปดชั้นครับพี่ห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของห้องเขาออกมาจุดไฟไล่รังแตนมันมาทำรังอยู่ตรงระเบียง
จุดแล้วยังไงเจ้าของห้องไม่รอไงเพราะว่าจุดไว้ข้างนอกเดี๋ยวแตนมันก็ไป
ตัวเขาล่ะ ออกไป ตัวเขาก็ไปเหมือนกัน ออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่
เพราะว่าอะไรกลัวแตนจะต่อยเอา เออกลับมากะว่าเออจุดทิ้งไว้ เอา
เดี๋ยวแตนมันก็ไปหมดแหละเดี๋ยวค่อยเก็บกวาด
แต่ไฟที่จุดเนี่ยกลับลุกลามจากรังแตนค่ะ
แล้วก็ไปติดวัสดุใกล้เคียงคือต้องเข้าใจอย่างนี้คุณผู้ชม
คอนโดแบบนี้มันจะมีเครื่องซักผ้าบ้างล่ะที่ตากผ้า
แล้วก็อุปกรณ์จุ๊กจิ๊กไฟฟ้าทั้งหลายจะอยู่ตรงนี้ถูกต้องจากระเบียงก็ลามเข้าไปในห้องค่ะ
ตอนแรกรอปภบอกว่าช่วยกันเต็มที่แล้วพี่เอาไม่ไหวค่ะแจ้งดับเพลิงมาช่วย
เรื่องต้นตำรวจได้บันทึกภาพแล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้ทั้งหมด
เตรียมเชิญเจ้าของห้องมาสอบปากคำแล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหาทำ
ให้เกิดเพลิงไหม้จนอาจเกิดอันตรายกับบุคคลอื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่นอีกด้วย
ดิฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามาช่วยไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าห้องมันติดติดกันแบบนี้
แล้วติดไฟได้เร็วมากนะคะ ว่าจะจุดไฟไล่มีควันไล่แตนไปแตนไปแล้ว ไม่ได้
ตัวคุณพี่ควรอยู่ดูก่อน ก็ไม่อยู่ ไอ้วิธีการอย่างนั้นทำในพื้นที่โล่งแจ้งที่มันอยู่ตามป่าตามเขา มันทำไม่ได้นะเนี่ย
มาจุดกันอย่างเงี้เนอะ และที่สำคัญคือตัวเจ้าของห้องไม่อยู่ด้วยไง โอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหน
จะไม่จุดไฟไล่แตนด้วย ไม่ถ้าอยู่คอนโดก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างอะให้เขาไปตามคนมาเอามันออกอะไรก็ว่ากันไป
ไม่ต้องถามเลขห้องนะดิฉันว่าห้องนี้